ช่วยป่ะ สงสัยต้องใช้อะ

กรอบอร่อย แต่มันเยอะไปไง

มีเยอะแยะเลยแบ่งได้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เชฟขอตัวช่วย
ได้แน่นอนครับผม ผมต้องการให้คุณ พูดชื่อสิ่งของ ในโรงพยาบาลทั้งหมด ยี่สิบ ชื่อ

คนป่วย เกลือเครื่องช่วยหายใจ ปวดมาปวดมาปวดมา

แล้วก็ตู้เสื้อผ้า

เสื้อ ซีอุยกัน อ่า

กระเบื้องกระเบื้อง ถุง กระดาษถุงกระดาษ วัดวัดวัดหลวงพี่ มาแล้วเออ

ต้องมีเว้ยทุกโรงพยาบาลเว้ย

ผมจะลดให้ครึ่งหนึ่งของทั้งหมดครับ
โอ้ยมันไม่พอ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเหลือเท่าไหร่เหลือเจ็ดเหรอใช่ป่ะ ใช่
ใช่

ไปไป ไปไป สบายสบายสบาย นี้เรา สบายๆเลยนะ

มาแล้ว แจ่ม เดี๋ยวไปอีกร้านหนึ่งนะ
ใช้มันยาหญิงให้เต็มที่นะ

งั้นรีบแล้วไป

เอา
เร็วเร็วเร็วเร็วเร็วเขาไปถึงหน้าท้องกันแล้ว

น้ำไม่ต้องกินแล้วไปกินที่นาทองเถอะ

ตายแล้วชีวิตชีวิต

โอ้ย

ใช่นาทองอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
อิ่มแล้วหวานนะมีข้อเสียคือหวานง่วง

นาทองนาทองอยู่ไหนฮะอ่านี่นะ
นาทองภัตตาคารสวนอาหาร
โอเค แจมมาถึงก่อนเนียนๆมา
ไปครับ ลุยลุยลุยลุยลุย ทางนี้

ทีมคุณพลากุ้งวางเงินจำนวนสองพันห้า ร้อย บาท เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ร้านที่สอง สวนอาหารนาทอง
ต้นตำรับสวนอาหารในตำนานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก
และการันตีความอร่อยนานกว่า สามสิบห้า ปี
ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ถนนประชาอุทิศ
ใกล้สี่แยกเหม่งจ๋าย
อีกอฟนาทองเนี่ยนะ

คืออาหารเขาต้องแบบว่ามาใหญ่โต

รายการนี้เขาเสิร์ฟเฉพาะที่มันจานเด็ดใช่ไหม

พี่ผ้ากุ้งคะนี่คือหมูหันฮ่องกงถอดกระดูกนะคะ

ครับ ผมลงไว้ สองพันห้าร้อย อืม ค่ะ

แล้วก็อีก ห้าร้อย บาทนะคะ กินแต่หนัง

โอ้โหกรอบกรึบเลยอะ

เมนูหมูหันฮ่องกงทอดกระดูก
เมนูอาหารมงคลของชาวจีน

จึงสามารถทำออกมาได้ให้อร่อย
หมูหันของที่นี่เป็นขนาดตัวที่พอดี
นำมาหมักด้วยซอสสูตรพิเศษ
และย่างด้วยเตาถ่านหอมกรุ่น กรอบ
ทานได้ทั้งเนื้อและหนังได้พร้อมกัน
ถือเป็นเมนูระดับตำนานเลยทีเดียว

ไหน นาทอง นี่ไงนี่ไง
หวานยังดีหวานนะอิ่มแล้วง่วง

ไปเร็ว
น้อง ลิซี่ น้องลิซี่มาแล้วฟังน้องลิซี่ อะไรที่หมด แล้ว

พี่ก๊อฟลงเงินไว้ สองพันห้าร้อย บาท จะได้หมูหันหนึ่งตัว ครับค่ะ
กับหมูหันอีก ห้าร้อย บาท อุ้ยพอแล้วตัวเดียวก็ได้ ขอตัวช่วย

คนจริงอะ โอ้โห

ไปก่อนนะฮะ เจอกันนะฮะ
พี่กอฟค่ะทานเยอะๆนะคะ

เดี๋ยว มันยังไม่หมด ทำไม

ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลเว้ยโอ้ยไปไปไปไป